เอาละครับมาสงสารพระกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าเจ้าอาวาสวัดเกาะธรรมปทีปที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีตอนนี้บอกว่า
ญาติโยมเอ้ยญาติโยมเอาแมวเอาหมามาทิ้งไว้ที่วัด

พระเองจริงก็เมตตาธรรมค้ำจุนโรค
แต่ว่าญาติโยมเมตตากับสัตว์เหล่านี้บ้างหรือเปล่า
จึงปล่อยมาเป็นภาระของพระของเจ้าเนี่ยนะครับ

ขณะนี้ทางวัดกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะครับ
เนื่องจากมีญาติโยมนำสุนัขแล้วก็แมวมาทิ้งไว้กว่า หกสิบ ตัว

ต้องมานั่งทำความสะอาดแล้วก็มารับเลี้ยงดูแล
ทุกวันแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น
เนื่องจากที่นี่เป็นวัดเล็กมีพระสงฆ์ห้ารูปเท่านั้น
อาหารจึงได้จากบินทบาทในแต่ละวัน
ก็ไม่เพียงพอไปเลี้ยงสุนัขที่มาปล่อยไว้แบบนี้นะครับ
โดยนางถนอมสุธิศาลผู้ที่ช่วยดูแลสุนัขและแมว
อาศัยอยู่ที่วัดนี้มาร่วมแปดปี
ตัวเธอก็ไม่ได้รักสัตว์มากมายหรอกนะ
แต่ที่ต้องดูแลเพราะเกิดความสงสารไง
คอยหาอาหารให้กินแล้วก็ทำความสะอาดอยู่เสมอ
เมื่อตัวไหนป่วยก็พาไปรักษานะครับ ไอ้ค่าอาหารป้าหนอมว่าวันละสองร้อยนะ ก็ยังว่าเฉลี่ยไปในแต่ละวันได้ลูกเข้าใจไหมแต่ค่าหมอนี่โอ้โหสุดยอดเลยป้าหนอมอยากจะบอกว่า นี่อย่าปล่อยเลยโอ้แล้วบอกไม่ได้ ถ้าถ้าว่าบอกได้
พากลับนะป้าหนอมอยากบอกว่าลูกอย่าเอามามากนักเลย นี่ป้าหนอมบอกว่าลูกอย่าเอามาปล่อยนักเลยนะฮะ
อกจากนี้ทางวัดเกาะธรรมประทีป
ก็อยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลหน่อย
นำสุนัขและแมวบางส่วนไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม
เพราะขณะนี้สุนัขและแมวมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ส่วนใครที่ใจร้ายเอาแมวเอาสุนัขมาปล่อยเนี่ย
อย่าเอามาปล่อยเลยสงสารเขาและสงสารทางวัดด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแหมความทุกข์ความเดือดร้อนของพระแบบนี้